โสดมาเป็นปีแล้วสำหรับพี่ออนออนอนง
นางงามหน้าสวยสายหวานของเรานะคะ
เห็นว่าไหนบอกว่าโสดแล้วทำไมยังไปเจออดีตสามี
เห็นว่าอย่าร้างกันไปแล้วทำไมจะเจอไม่ได้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ไปคืนดีกันนะคะ
แค่ไปเจอเนี่ยเพื่อว่าไปขอให้รับลูกบ้างอะไรบ้าง
แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ออนเขามีดอกไม้ช่อใหญ่
ส่งมาเตอร์ไพรส์เนี่ยรู้ตัวหรือยังว่าเป็นชายหนุ่มคนไหน

เพราะว่าตอนนี้ทั้งโสดทั้งสวยนะคะ
หนุ่มเข้ามาขายขนมจีบอีกเยอะเลย
ให้รุ้นกันด้วยนะคะก็ไม่รู้ยังไงบ้าง

เห็นมีคนแซวเยอะเลยว่าพี่ออนอนงเนี่ยโสดเสน่ห์แรงมากจริงป่ะคะพี่
ก็มีอะไรก็คือบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องลูกอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
แต่ว่าพาร์ทชีวิตส่วนตัวคือเราแยกกันแล้ว
ใช่ก็ไม่ได้แบบมาเป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพียงแค่ทำหน้าที่พ่อกับทำหน้าที่แม่แค่นั้นเองค่ะ

น้องทราบค่ะก็คือเหมือนกับเขาเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่า
ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นแบบคู่กัน
เหมือนพ่อแม่ที่แบบไปไหนไปไหนด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นแนวแอบชอบนะแต่เขาว่าเขาไม่แสดงตัวอะไรอย่างนี้
ชอบแต่ไม่แสดงตัวก็ดีเหมือนกันนะ
ก็จะได้แบบว่ากระชุ่มกระชวยไปกรุบกรีบไปอะไรอย่างนี้
วันนั้นเจอในรายการก็แอบแซวพี่ออนอยู่เหมือนกันว่าตกลงรู้ตัวหรือยัง
เจ้าของเจ้าของดอกไม้ช่อใหญ่เนี่ยตกลงเป็นใครพี่ออนเขาก็ยังอุบอิบไว้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่ก็บอกหน่อยก็ได้ว่าใครส่งมาจะได้รู้จะได้ขอบคุณถูกคนนะคะ